เดเดเด

พอแล้ว พ่อ ลูก
ว่าจะบวชเลยปล่อยเข้าป่าไปเถอะ

ใครที่จะร่วมในพิธีพนมมือไว้

เย็นไหมลูกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
ผมว่าเปลี่ยนเป็นใบลานดีกว่า
สบายเลยเป็นนาคออกมาหนักกว่าเพื่อนเลย

กะสบายออกที่หลังเดินไม่ต้องพูดอะไรพนมมืออย่างเดียว

พอครับ

นะโมสามจบ

ซีซี จ๋า ไปทำ

ทำไมนาคดูหน้าไม่เป็นมิตรกับพวกเรา

โอ้บอกคุณเอ้ยยังไม่บวช
ซึ้งในรสพระธรรมแล้วลูกเอ้ย

ไม่รู้นะสิ

ครับหมอครับหมอ

โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรของ

ไม่ได้เรียกเลยพ่อนาคเอ้ยไอ้ผมพ่อนาค
เอ้าโอ้ผมก็ไม่รู้ไม่เคยบวช
พ่อนาคนี่หมายถึงคนที่จะบวช

พนาคเอ๋ ตั้งใจลูกนะ ย

เจ้าไม่รู้หรอก
ถ้าเจ้ากินนมมารดา

พนาคเอ ยจงจำเอาไว้ให้ดี ปลากระป๋อง
กว่าเจ้าจะมีวันนี้

พอเจ้ามีกายเจ้าเกิดมา
มารดาเจ้าสุดแสนจะทรมาน
พ่อนาคเอ้ยเจ้ารู้ไหม
ว่าแม่เจ้าตอนสาวๆ

ใครผ่านไปผ่านมาก็
แม่เจ้าทุกคน
แล้วตอนนั้นทัวร์เขาไม่อยู่หรือไง พ่อ
เจ้าก็ไม่ธรรมดา

ก่อนจะได้แม่เจ้ามา
พ่อเจ้าก็อยู่แล้ว
ปี เอาว่ากูไม่บวชแล้ว

พ่อแม่กูเป็นใครนักหนาเนี่ย เย็น

จะบวชแล้วทำใจเย็นๆสิลูก เออ ได้ครับ หาอยู่

ใครเสียงดีโหด้วย

โอ้ย
ยโอ้ยโอ้ย

อ๋อ อะได้แล้วนั่งล้อมวงเลย

ติ๊ง
ความแงที่เนื้องาบ
พึงประสงค์

เอ่ย

แต่ในความฝันนะ กุ้งปิ้งกุ้งปิ้งกุ้งปิ้งอะ อ่า กุ้งปิ้งกุ้งปิ้งโอ๊ย

อะไรกัดมึง เนี่ยไม่รู้อะไรอยู่เหมือนกัน อะไร อะ

อ่า หันมา โอ้

หน้าก็จะไม่ได้เป็นคนแล้ว อ้าว เป็นอะไร

พ่อนาคก็จะได้อุ้มโบสถ์เข้าบา

เข้าสู่ร่มกาสาวพัก
ถูกแล้ว

ทีนี้ก็เป็นหน้าที่พ่อแม่แล้ว

อ้าวก็ต้องไปวัดสิไปทำบุญ

วัดให้ดีอะเอวเท่าไหร่อยู่เท่าโอ้ยมาจบ

ไปทำบุญ ใส่บาตรแต่เช้า ใส่บาตรแต่เช้า

ครับ มันต้องมีพวกสังฆทาน พวกสะเดาะเคราะห์ อ่า

แล้วฉันก็อยากจะรู้ว่า หมดไปกับแป้งเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วพวกฉันก็อยากจะรู้ไอ้อุปกรณ์ไปวัดทำบุญเนี่ยแบบไหนราคา

และนี่คือคำถามของคุณเรด้า
อุปกรณ์ไปวัดทำบุญแต่จะมีอะไรบ้างนั้น

โอ้โฮโอ้โฮ